หลังจากที่แม่แปลกอกแปลกใจกัน
ภาพของกู้ภัยท่านหนึ่งที่จังหวัดพยาว
แบบหัวหายหรือเปล่า

นี่ก้มที่ไหนนี่ไม่มีเลยนะ

มันเป็นจังหวะมุมมืดตรงนั้นแล้วแสงเนี่ยเห็นไหมมันมีเงาเงาอยู่ไม่เห็นเหรอคุณนั่นอะ ไม่ใช่ หัวเขาเหรอ เฮ้ย อุ้ยอะไรมันจะเนียนอะไรขนาดนี้ เห็นไหม มัน

ไหนไหนเล่าซิเล่ามา ดูภาพใหญ่หน่อยดูภาพใหญ่หน่อย

กู้ภัยคนนี้หัวหายได้ยังไง
นี่ที่ชื่อเพจจริงเหรอคะ ชื่อเพจจริง
เราไปเจอมาแล้วนะฮะคนถ่ายภาพนี้นะครับค่ะคุณน้ำมนต์ชัยนามอายุสามสิบหกปี
เป็นอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยกลางพิทักษ์ชีพพยาวนี่ฮะพี่น้ำมนต์
น้ำมนต์บอกว่าผมถ่ายภาพนี้เองนี่เห็นไหมภาพเคลื่อนไหวก็มี

อ่าวันนั้นเนี่ยเข้าเวรแล้วมีเหตุรถบรรทุกหกล้อเสียหลักตกข้างทาง ค่ะ
ไปถึงเนี่ยคนขับติดอยู่ในรถต้องเอาเครื่องตัดทางเนี่ยมาเอาคนเจ็บออก
ตอนที่ถ่ายภาพเนี่ยผมก็ถ่ายภาพเก็บตามปกตินั่นแหละ
หลังจากนั้นก็เอามาโพสต์ก็ไม่ได้คิดอะไรยังไม่เห็นด้วย
จนมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ย กู้ภัยคนนี้เนี่ยไม่มีหัวหรือเปล่า
แล้วก็วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาเห็นไหมฮะ
ซึ่งพี่น้ำมนต์ยืนยันว่าไม่ได้แต่งภาพเลยนะครับตอนที่เห็นก็เล่นเอาขนลุกเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ขนไม่ลุกแล้วเพราะอะไรฟังพี่น้ำมนต์นะครับ
หัวหายนะครับ ศีรษะหาย แต่ลองซูมเข้าไปนะครับ
นี่ครับจะเป็น จะเป็นเหล็กค้ำยัน ใต้ท้องรถนะครับ
คำยันของ พ่วงหลังนะครับอยู่แล้วก็บัง
ยืนบังมุมกล้องพอดีเลยนะครับ งั้นสรุปแล้วว่า ครับ
สรุปแล้วว่าคือตรงเนี้ยหัวไม่ได้หายครับ อ่า
เป็น เจ้าหน้าที่ที่ยืน ยืนแล้วก็มี อุปกรณ์นะครับ
เหล็กค้ำยันท้องรถ บังอยู่นะครับผม
อ่าหัวไม่ได้หาย มุมกล้อง อ่า ค่ะ เออเห็นไหม
เหล็กคัดซีค้ำยันของรถหกล้อเนี่ยมันบังอยู่แล้วสีเสื้อกับสีเหล็กมันกลืนกัน
เห็นไหมฮะนี่ครับแม่เล่นเอาตกอกตกใจ
คือดูจากภาพนิ่งเนี่ยมันอาจจะมองได้ไง ค่ะ
แต่ถ้าภาพเคลื่อนไหวพี่เขาบอกมันจะปกติมาก ไหนไหนไหนไหน
ช่วงที่เนี่ยฮะพี่เขาบอกเขาก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรไปด้วย
ค่ะพอคนไปเห็นคลิปแล้วบางทีไปสังเกตแล้วแคปภาพ
พอเป็นภาพนิ่งมันก็จะดูแบบเออกลืนกลืนหรือเปล่า น่ากลัว
อ่าแต่ว่ามีมุมนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นภาพอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นภาพนิ่ง

ไม่ต้องคิดมากอรัชพรก็ไม่ต้องถึงมือหมอปลานะเรื่องเนี้ย ส่วนใหญ่ดิฉันน่าจะไปหาอาจารย์ออสมากกว่า อาจารย์ออสอาจารย์เจตอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ออสอาจารย์เจตบอกคืนนี้ขอลอยกระทงก่อน เรื่องนี้ไม่ต้องเคลียร์พี่เขาเคลียร์ นะขอพักนิดนึง